ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะจัดทำโครงการขึ้นมา
เป็นการถวายความดีเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยในงานนี้มีการผ่าตัดด้วยนะคะเป็นการผ่าตัดปลูกถ่ายไตจากลูกสู่คุณพ่อค่ะ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะได้ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ผ่าตัดปลูกถ่ายไตตามโครงการทำความดีถวายพระราชกุศล
เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศาในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
เป็นการผ่าตัดให้กับนายบุญยิ่งจอมสวรรค์อายุ ห้าสิบสาม ปี
แล้วก็ลูกสาวค่ะคุณสรรญาจอมสวรรค์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พ่อลูกจากจังหวัดเชียงรายด้วยสิทธิ์การประกันสุขภาพทั่วหน้า
แก่ผู้ที่ประสงค์จะมีการปลูกถ่ายไตจากลูกสู่พ่อ
ซึ่งทีมแพทย์ได้ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ผลการผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจนะคะไม่พบอาการแทรกซ้อนใดๆค่ะ
ซึ่งลูกสาวก็คือคุณสรรญาบอกว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนคุณพ่อเป็นชาวนาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะป่วยเป็นโรคไต
จนพบว่าไตเสื่อมลงมาก และเมื่อรู้ว่ามีการปลูกถ่ายไตจากลูกให้คุณพ่อ
ก็เลยตัดสินใจทันทีค่ะรวมทั้งเป็นการทำความดีถวายพระราชกุศล
เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ
ซึ่งนายแพทยอดชายปลอดอ่อนรองผอโรงพยาบาล
ฝ่ายพัฒนาระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ
เป็นหนึ่งในทีมแพทย์บอกว่าการผ่าตัดครั้งนี้เป็นการทำความดีของลูกเพื่อพ่อนะคะ
ผลการผ่าตัดน่าพอใจแต่ว่าต้องพักฟื้นนะคะ
หลังจากที่ผ่าตัดที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะติดตามอาการ
และจากนั้นถึงจะให้กลับบ้านไปพักฟื้นได้นะคะ